หลังจากที่วันนี้เราได้ว่าที่นายกชื่อว่าเศรษฐาทวีสินนะครับ

ว่าคุณเศรษฐาจะนำทีมในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็สามารถ
นำพาประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ครับ

เป็นนายกก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีครับ
นะฮะวันนี้ทุกอย่างสำเร็จแล้วก็เรียบร้อย
เป็นไปตามความต้องการของหลายฝ่ายที่ต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยมีรัฐบาลชุดใหม่ แล้วก็มีนายกคนใหม่เพื่ออะไรครับ
เพื่อเป็นการเข้าสู่โหมดในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องติดตามหลังจากนี้คือใครจะมาเป็นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่บ้างโดยเฉพาะกระทรวงเศรษฐกิจนะครับ
เอกชนก็หวังนะครับว่าจะได้คนที่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีและตำแหน่งต่างๆและเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญเหมาะสมในด้านต่างๆอย่างแท้จริง
ส่วนประเด็นเร่งด่วนที่หอการค้าอยากจะให้รัฐบาลใหม่ดำเนินการให้ทันท่วงทีในหนึ่งร้อยวันแรกในการเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยคือการแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชนลดค่าครองชีพผ่านนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจและลดต้นทุนให้กับเอกชนนะ
แล้วก็มั่นใจว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้ในการเข้ามาบริหารประเทศ
จะมีนโยบายใหม่เข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างจริงจัง

ด้านนายเกรียงไกรเทียนนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่านายเศรษฐามีความเหมาะสมในการเป็นนายก
เนื่องจากมีประสบการณ์มีวิสัยทัศน์แบบเอกชนที่เขามองกัน
สามารถเข้าใจแล้วก็แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ดี
ทั้งนี้ก็คงต้องรอดูฟอร์มครับในการฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลว่า
วางใครในการเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญบ้างครับ